อันนี้ไม่เนียน ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ครับ เรื่องอะไรฮะ
คือมีคนเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่สายสื่อสารใช่ไหม
คือทำทีว่าเป็นเจ้าหน้าที่นั่นแหละมาตัดสายสื่อสารคุณผู้ชม
แล้วมากันสี่คนชาวบ้านไม่ได้เอกใจหรอกเพราะคิดว่านั่นน่ะคือเจ้าหน้าที่จริง
แต่ปรากฏว่าเจออะไรรู้ไหมเจอบริษัทสายสื่อสารของจริง
เข้าไปถามเลยนี่คุณมาตัดสายสื่อสารบริษัทผมทำไมโอ้โห
ทิ้งครีมหนีแทบไม่ทันเลยค่ะ แต่แต่เขาหนียังได้อยู่นะตอนนี้ครับ
อยากให้จับตัวได้จริงเลยอะ ถูกต้องค่ะ ตัวปลอมเจอตัวจริงซะงั้น
แล้วเนี่ยมาคิดว่าคนอื่นเขาจะเขาจะไม่รู้แต่มีคนรู้ไง
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางวันแสกเลยนะเกิดขึ้นเมื่อวานตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่งอะค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งผู้ใหญ่เครือวันปัญญาวัยเนี่ยนะ
ก็ได้รับแจ้งจากทางในช่างปฏิบัติการห้าโทรคมนาคมแห่งชาติ
นายนิทัศน์สืบยอดนี่แหละบอกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เนี่ยมีคนร้ายนะนะมาแอบตัดสายเคเบิ้ลทองแดงของบริษัทสื่อสารเนี่ย
อยู่ตรงทางเข้าอบตเหมืองหม้อเนี่ยตอนนี้คนร้ายมันไปกันหมดแล้ว
มากันสี่คนผู้ใหญ่มันวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์หายกันไปหมดแล้ว
ทีนี้ชุดสืบสวนสพเมืองแพร่เนี่ยนะคะก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจดูคุณผู้ชม
ข้างถนนในหมู่บ้านตรงทางเข้าอบตเหมืองหม้อน่ะ

เกือบร้อยเมตรมัดรวมกันอยู่แบบนี้

แล้วตอนที่ไปถึงเจอเป็นครีมตัดสายไฟน่ะ

นายนิทัศน์นี่เขาเป็นนายช่างของโทรคมนาคมนะคะ

มันกำลังตัดสายทองแดงอยู่ผมก็เลยไปถามเลย
คุณพวกคุณมาตัดสายเคเบิ้ลบริษัทผมทำไมเนี่ย
จังหวะนั้นคนร้ายมันคงตกใจไง
คิดตอนแรกก็คงคิดว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่รู้หรอก
แต่พอมาทักแบบนี้คนร้ายทิ้งครีมเลย

เพราะเขาบอกว่าคนร้ายคงจะอยากตีเนียน
เนื่องจากว่าทางบริษัทสื่อสารบริษัทหนึ่งเนี่ย
เขากำลังอยู่ในช่วงรื้อสายสื่อสารของบริษัทเขา
ทีนี้พอมีการลื้อสายสื่อสาร
กลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย

ชาวบ้านคงไม่รู้คงไม่ได้เอกใจอะไรหรอก
มาทำบ้างแต่ไม่ใช่แค่รื้อ
คือรื้อแล้วจะตัดเพื่อขโมยทองแดงไปขายด้วย
มากันผู้ชายสามคนผู้หญิงคนนึงไง
ชาวบ้านก็คงเป็นเจ้าหน้าที่แหละ

เขาไปแจ้งความกับทางสพเมืองแพร่แล้วนะคะ
แล้วครีมของกลางเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ตำรวจก็ต้องเก็บไปเอาไปพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ไปไล่ดูตรวจสอบลายนิ้วมือ

มันมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ไหม
จะได้เอาตัวผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ